สนับสนุนโดยโฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ
เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้เราจัดใหญ่จัดเต็ม จัดใหญ่มาก
มีการแสดงมาโชว์คุณผู้ชม ถูกต้องค่ะเป็นการแสดงโขนหุ่นละครเล็กนะคะ
เป็นการแสดงของน้องที่ไปคว้ารางวัลมาเลยในการแข่งขันที่ประเทศรัสเซีย
เขาบอกว่าแข่งขันกันเนี่ยหกร้อยประเทศทั่วโลกซึ่งน้องเด็กไทยเยาวชนไทยของเราเนี่ยค่ะ
สามารถคว้ารางวัลแชมป์โลกประเภทการแสดงศิลปะวัฒนธรรมรวมไปถึงได้รางวัลชนะเลิศ
ขวัญใจมหาชนมาแล้วจากการประกวดที่ยิ่งใหญ่การประกวดหุ่นโลกระดับโลกเลย
ที่รัสเซียเขาเพิ่งจะแข่งขันบอลโลกกันไป
จะประกาศผลมาเมื่อช่วง สิบสามถึงสิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานี้
น้องนี่ก็ไปคว้าแชมป์โลกมาด้วยกับการแข่งขันเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม
ต้องค่ะจะน่าสนใจและงดงามตระการตาขนาดไหนขอเชิญรับชมเลยค่ะ
สีสวรรค์รังสันโยธาคณาเสน
พร้อมพรั่งทั้งสถานพิมานแมน
เนืองแน่นกองทัพทัพโยธี
ครั้นองค์อมรินทร์ปิ่นเทวราช
ทรงอาจเอราวัณอันเรืองสีสั่งเคลื่อนเลื่อนทัพโยธี
เพลงฤทธีเหาะทยานผ่านพระสุธา
โอ้โห สุดยอด สุดยอด ปรบมือดังๆเลยเก่งมากๆค่ะ
โอ้โหตอนนี้เราอยู่ในหมู่มวลของเหล่าบรรดาน้องที่เป็นแชมป์โลกเลยนะ
ตาตื่นใจมากนี่ตัวแค่นี้เป็นแชมป์โลกไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหแต่ละคนนี่นะแหมผมเชื่อว่า
น่าจะมาในรุ่นอายุที่แตกต่างกันแต่สุดท้ายมารวมตัวกัน
แล้วก็แสดงออกมาได้อย่างเป็นหนึ่งเดียว
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าเราต้องไปคุยกับผู้ที่ฝึกซ้อม
และผู้สนับสนุนนะคะขอเชิญคุณครูด้วยค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณครูมาพูดคุยกับเราหน่อยนะครับ

เชิญค่ะ จัดเต็มมันมาทั้งสองท่านเลยนะครับ

เดี๋ยวให้คุณครูเขาแนะนำตัวกันก่อนไหม ได้ค่ะ

ครูเด่นเป็นผู้ฝึกซ้อมน้องใช่ไหมคะ ครับผม
โอ้โหสุดยอดมากอีกท่านล่ะคะ

เป็นผู้จัดการชมรมนาตยาบางกอก

มาขนาดนี้ฝึกซ้อมกัน

ความพร้อมกันมากขนาดไหน?

เหมือนแบบไปป้องกันแชมป์ศักดิ์ศรีหน่อยครับ
รักษาแชมป์ ครับผมรักษาแชมป์ครับ แล้วก็ก็เตรียมตัวเป็นปีเป็นปีครับ
เราเตรียมอะไรกลมเม็ดเคล็ดลับเด็ดอะไรถึงไปจะรักษาแชมป์ได้
ก็เราเรามีเรามีคีย์ที่เรามั่นใจคือเนื้อหา เนื้อหาที่ที่มันเป็นเข้ากับยุคสมัย ครับ
แล้วก็เอ่อการแต่งกายของหุ่นแต่ละตัวเนี่ยเรา มันเป็นสีสัน พอสมควร อืมค่ะ
แล้วก็วิธีการเล่นของเด็กก็จะเป็นอะไรที่เป็นแบบว่าเป็นมุมที่น่ารัก
ที่ที่เขาไม่ใช่มืออาชีพ แต่ว่าเขาสามารถทำแบบมืออาชีพแบบน่ารักน่ารักได้
ในมุมนี้เองที่กรรมการเขาเห็นแล้วเลยให้เราเป็นทีมชนะเลิศ

รู้สึกยังไงบ้างคะได้รางวัลชนะเลิศกลับมารักษาแชมป์ไว้ได้แบบนี้ ก็ก็มันมันมัน

เพราะว่ามันป้องกันแชมป์มันยากกว่า มันการรักษาแชมป์มันยากกว่าตรงนี้ครับผม ค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้เรื่องของอายุของน้องเฉลี่ยนี่
เด็กสุดเท่าไร โตสุดเท่าไร แล้ว มารวมตัว กันยัง ไงครับเนี่ย? เนี่ยค่ะ ตัวเล็ก มากเลยเนี่ย
ก็เด็กสุดก็สี่ขวบ
สี่ ขวบ ใคร ใครใครสี่ขวบ สี่ขวบไหนใครสี่ ขวบ เฮ้ย ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดมา ตีกา มาตีกา

เลย โอ้โห อ่านี่
สี่ขวบ หันหน้าให้กล้องหน่อย สี่ขวบเหรอคะ?

เขาก็ได้กลางปีก็เก่ง
แล้วก็มีฝรั่งเศสมีคือพวกนี้เทคโนโลยีเขาจะเก่งมาก แล้วก็ ค่ะ
การนำเสนอของเขาอะไรพวกนี้ครับ ครับ
เขาจะดีกว่าแต่นี่เราก็เราก็รักษาในในวัฒนธรรมของเราได้
งั้นมีการฝึกซ้อมคัดเลือกน้องยังไงที่จะมาแสดงครั้งนี้
ใจก่อนเลยฮะ ใจก่อน ใจ
โลกพวกนี้ก็คือศิลปะวัฒนธรรมต้องมาจาก ใจก่อน ค่ะ

เพราะว่าเราพอเด็กมันเยอะขึ้น

อาศัยหลวงพ่อเขาอยู่ไว้ไว้ฝึกซ้อม
ฝึกโขนแล้วเนี่ยน้องสี่ขวบนี่

เหลี่ยมยอดเหลี่ยม ไหนไหนขอดูหน่อย มามา
เหลี่ยมนี่ลิงลิงเกาลิงเกา เกายังไงเกา

คุยกับน้องเขานิดนึงได้ไหม อะมาเดิน ได้ได้

ทีเด็ดทำไมถึงมาสนใจฝึกโขนแบบนี้ครับ มันสนุก เพราะว่ามันสนุก โอ้มันสนุกอย่างที่อาจารย์บอกเลยนะ
นาต่อยอดได้ ยากไหม เออ ยากครับ ยากแต่เราก็โอเคใช่ไหม

ไหม พ่อแม่บังคับเปล่า

ที่เขามาร่วมกับเราเนี่ย อายุเยอะๆก็มีเหมือนกัน ค่ะ อืม

งั้นเดี๋ยวขออนุญาตถามน้องถึงความประทับใจหน่อยน้องคะคนไหนตอบได้
น้องหนูได้ไหมลูก คว้ารางวัลระดับโลกมาแบบนี้ภูมิใจขนาดไหน
ภูมิใจมากค่ะ แล้วรู้สึกดีใจที่ได้ไปแข่งขันที่รัสเซียค่ะ
แล้วก็ รู้สึกดีใจที่ได้แชมป์ที่หนึ่งกลับมาค่ะ ค่ะ
ตื่นเต้นไหมตอนแข่ง ตื่นเต้นค่ะ
แล้วหนูจัดการกับความตื่นเต้นของเรายังไงเราทำออกมาได้ดีขนาดนี้
ก็ลืมลืมมันไป ค่ะลืมลืมมันไปทำเต็มที่
ใช่ไหมแล้วเราคิดว่าเราเป็นเด็กไทยเนี่ยค่ะเราอยากจะเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยออกไป

ก็เหมือนเอาหุ่นไปโชว์เขาแล้วก็ลำลำให้เขาดูอะไรอย่าง นี้ ค่ะอืม อืมครับ
เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยเนาะสุดยอดมากเลย
ถามคุณเปิ้ลดีกว่าเรื่องของการสนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมไทย
ค่ะก็ก็อยากจะขอแจ้งนะคะคนไทยทุกคนนะคะ
เราเนี่ยได้รับความนิยมมากนะคะ คนกว่าครึ่งล้านคน ครึ่งเออครึ่งล้านครึ่งล้านนะคะที่มาชมเราอืม
แล้วก็ขอถ่ายรูปชื่นชมการแสดงของเราเนี่ยเยอะแยะมากมายมหาศาลเลยนะคะ
ก็อยากจะให้คนไทยนะคะเอ่อเห็นความสำคัญของศิลปวัฒนธรรมตรงนี้นะคะ

ครับ ได้เห็นแบบนี้แล้วเชื่อเหลือเกินนะครับว่าน้องหนูเยาวชนนะ
หรือว่าใครที่ดูอยู่คุณพ่อคุณแม่อยากจะให้น้องหนูมาเรียนรู้วัฒนธรรมไทยแบบนี้

ใช่มีอะไรอยากจะบอกคนไทยที่ดูอยู่ทางบ้านไหมคะ
ก็สนับสนุน นะคะ เด็กๆชมรมนาฏยะบางกอก ค่ะ
คือต่อจากนี้ไปเนี่ยเราก็จะรับงานนะคะรับงานการแสดงนะคะ
เพื่อให้น้องๆได้ค่าขนม แล้วน้องๆเนี่ยก็ได้ใช้เวลาว่างให้ให้เกิดประโยชน์ด้วย นะคะ อืมอืม
แล้วก็ยังได้ช่วยแบ่งเบาภาระทางบ้านด้วยนะคะค่ะ
ถ้าน้องสนใจจะมาเข้าร่วมชมรมทำยังไงคะคุณ เปิ้ล อืม
ในนั้นก็จะมีเอ่อทั้งเบอร์โทรทั้งอะไรอยู่นั้นเลยนะคะ
เข้ามาได้เลยค่ะทั้งรับงานด้วยนะคะงานการแสดงด้วยแล้วก็รับสมัครนักเรียนด้วยค่ะ
นี่แหละครับเห็นถึงผลงานแล้วนะฮะว่าเป็นเครื่องการันตี

ใช่แล้ววันนี้ขอบคุณครูเด่นคุณเปิ้ลแล้วก็น้องทุกคนนะคะขอบคุณ
ขอบคุณน้องทุกคนเลยนะครับ สุดยอดบ๊ายบาย เอาล่ะ
เอาล่ะเห็นแบบนี้แล้วมันน่าชื่นใจจริงเลยนะครับ
สำหรับเด็กนักเรียนเยาวชนที่สนใจเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมไทยแบบนี้
แล้วก็ไปสร้างผลงานในระดับโลกอีกด้วยฝากกันไว้นะครับสำหรับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะได้เจอกับอะไรบ้างไปดูกันหน่อยครับ

บ่อน้ำผู้ร้อน ไปบ่อน้ำผู้ร้อนเลยเหรอคุณไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นใช่ไหม

คุณผู้ชมกันก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกับเราสองคนต่อในช่วงหน้าครับ